ดูกันต่อนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นกรณีคลิปนี้ค่ะมีคนมาตั้งโพสต์เอาไว้แล้วก็เขียนหัวข้อโพสต์นี้เอาไว้ว่าเป็นรองนายกอบตแล้วไงค่ะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจเนี่ยนะคะไปเตือนรองนายกอบตคนหนึ่งที่เขาจอดรถอยู่ริมถนนหน้าธนาคารแล้วการจอดรถขครับเออ องเขามันทำให้รถติดยาวทีเดียวค่ะพอตำรวจไปเตือนเกิด
การโต้เถียงกันขึ้นคุณผู้ชมค่ะไปดูค่ะว่าบทสรุปเรื่องนี้จะเป็นยังไงค่ะ ทั้งหมู่บ้านทั้งตลาดเนี่ย เขาบอกว่าติดเนี่ยตั้งแต่เนี่ยยาวไปเรื่อย ใช่คุณขยับแบงค์ไหม เอาคุณโทรหาผู้กลับเลยครับมีเบอร์ไหม เอาเงินเข้าแบงค์ไม่ได้
ลูกพี่เป็นถึงรองนายกแล้วพี่จะมา
คุณต้องเคารพกฎหมาย นี่นั่น ไม่ใช่เข้าใจแต่ทีนี้มาเอาเงินเข้าแบงค์แป๊บเดียว
ทำไมอะ ก็ขยับออกมันเป็นเขตห้ามอะคุณ เอาเงินลูกค้าแบงค์เนี่ย
อย่าล็อกแล้วกันนะจะบอกให้รู้ ทำไมครับ ผมให้คุณพี่

คนในคลิปบอกป่าเลี้ยวซ้ายไปจอดข้างในก็ได้แป๊บเดียว
สุดท้ายบทสรุปเรื่องนี้ตำรวจทำได้แค่เขียนใบสั่งนะคะ
แล้วก็แปะไว้กระจกหน้ารถกระบะของท่านรองนายกอบตคนนี้
แล้วก็ยืนรอกระทั่งท่านรองนายกอบตนำเงินไปฝากธนาคารจนเสร็จเรียบร้อยค่ะ
และเมื่อรองนายกอบตกลับมาที่รถเห็นใบสั่งแปะเอาไว้ที่กระจก
ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะแค่หยิบมาขยำ แล้วก็ปาลงไปบนพื้นถนนค่ะ โอ้โห
จากนั้นก็ขับรถออกไปโดยไม่ได้สนใจอะไรนะคะ
ไปโพสต์ในกลุ่มเพื่อนตำรวจด้วยนะคะ
แล้วก็เขียนข้อความว่าเป็นรองนายกอบตแล้วไงครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเตือนแล้วยังไม่ฟัง

แถมอ้างรู้จักผู้กำกับอีกต่างหาก

คือขยำใบสั่งทิ้งต่อหน้าเจ้าพนักงานค่ะ

ตำหนิการกระทำที่ไม่เคารพกฎหมายแบบนี้
และอยากรู้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน
ซึ่งในเวลาต่อมามีรายงานข่าวแจ้งนะคะ
ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นริมถนนเทพารักษ์
ในท้องที่สภ.บางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ